ดูเรื่องของการถูกสวมสิทธิ์กันหน่อยเนี่ยนะคะ
คือเรื่องอาจจะซับซ้อนนิดนึงเล่าแบบนี้ค่ะ
มีคนสองคนอยู่ที่จังหวัดแพร่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เลย
ว่าเขาถูกเอาชื่อไปสวมสิทธิ์ให้เป็นลูกจ้างของกรมชลประทาน
และทีนี้เรื่องมันแดงได้ยังไงเรื่องมันแดงตอนที่เขาเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบ

พอเขาลงทะเบียนระบบไป มันแจ้งออกมาค่ะ
ว่าเขาเป็นลูกจ้างกรมชลประธานรับเงินเยียวยาไม่ได้

เรื่องนี้เกิดขึ้น กับนายอโนไทยแดนดงอายุห้าสิบแปดปี
และนางขวัญทิชาผาแก้วอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
ทั้งสองคนไม่เคยทำงานหรือเป็นลูกจ้างที่กรมชลประทานมาก่อน
แต่มีคนเอาชื่อสองคนนี้ไปสวมสิทธิ์
ระบุว่าทั้งสองคนเป็นลูกจ้างของกรมชลประธานแพร่

แล้วก็ใช้ชื่อขอเงินเยียวยา
ทำให้ตัวเองไม่สามารถรับเงินเยียวยาได้
ก็เลยจะต้องเข้าไปแจ้งความค่ะ
เมื่อวานนี้ทั้งคู่ไปขอรายละเอียดการถูกสวมสิทธิ์นะคะ
โดยมีนางไพเราะมาชาประกันสังคมแพร่
ได้เอาสำเนาการเบิกจ่ายค่าจ้างสมทบในฐานะลูกจ้าง
สำนักงานชลประธานในชื่อของนางขวัญทิชาและนายอโนไทย

เนื่องจากจะต้องเอาสำเนานี้ไปให้พนักงานสอบสวน
นางไพร้อเปิดเผยว่าซึ่งเป็นพนักงานจากประกันสังคมเนี่ยนะคะ
พนักงานจากประกันสังคมเปิดเผยว่าจะเร่งตรวจสอบเรื่องทั้งสองคน
ได้ผลอย่างไรจะแจ้งผู้เสียหายทันทีค่ะ
นอกจากนี้ผู้เสียหายยังไปเข้าพบนายไพโรธวงสูง
ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยม

บอกว่าเมื่อมีการกล่าวหาว่ามีคนในสำนัก
เอาชื่อผู้เสียหายทั้งสองมาเข้าเป็นคนที่ทำงานในกรม
ยืนยันจะสอบสวนเรื่องนี้โดยเร็วและจะให้ความเป็นธรรมนะคะ
อธิบดีกรมชลประทานและผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะ

โทรศัพท์ติดต่อติดตามเรื่องนี้จากนายไพโรธด้วย
ซึ่งก็ยืนยันว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนหาข้อเท็จจริงอยู่
ขณะเดียวกันปรากฏว่ามีทั้งชายหญิงสองคนมาขอเคลียร์กับผู้เสียหาย
และขอให้ถอนแจ้งความด้วยรวมทั้งมีคนโทรศัพท์มาขอเคลียร์ด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่ายินดีชดใช้ค่าเสียหายแต่ผู้เสียหายทั้งสองคนก็คือคุณอโนไทยกับคุณขวัญทิชาบอกว่า
ถอนไม่ได้ละจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะดูสิทับถมกันในช่วงแบบนี้